ตลอดกินคุณผู้ชมครับจะพาไปที่จังหวัดอ่างทองไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าชามใหญ่แต่ราคาถูกถูก
เป็นอย่างไรไปติดตามในช่วงของตลอดกิน
จัดไปชามเบอร์เล่เท่

มันอาจจะดูเป็นชามธรรมดาธรรมดา
แต่ถ้าบอกราคาคุณจะบอกว่าบาเล่เท่

แต่ชามใหญ่เหมือนขายสี่สิบห้าสิบเนอะ
จริงคุณชิสาน้องใบตองไปที่นี่ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่
ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่สองตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

แล้วขายชามใหญ่มานานหลายสิบปีแล้วค่ะอีกทั้งขายสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจของแพงเนี่ยมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
บอกเลยว่านี่ไม่ใช่ไฟล์หรือว่าสู้กับเศรษฐกิจย่ำแย่แค่ครั้งเดียว
สู้มาตลอดทั้งชีวิตตอนนี้ก็ยังสู้อีก
แล้วก็อยากจะให้ลูกค้าได้ประหยัดด้วยเลยขายในราคาแค่ชามละยี่สิบบาท
ใครสนใจอยากกินก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ไปลองแวะเวียนกันได้
ผมย้ำอีกทีว่าร้านนี้อยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ดหมู่สองตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

แล้วคุณก๋วยเตี๋ยวบ้านๆแบบนี้อร่อย พูดจริงค่ะไปต่างจังหวัดต้องจัดก๋วยเตี๋ยวเนี้ย จริง ยี่สิบบาทเองแล้วถูกด้วย